มาดูความคืบหน้าฆ่าโหดคนเร่ร่อนสี่คนนะคะ

สัปดาห์ที่แล้วพบสามศพในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
เหตุการณ์มีความเชื่อมโยงกันหรือไม่
แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าสองเหตุการณ์นั้นอาจจะมีความเชื่อมโยงกันได้
เพราะว่ารักษณะการประทุศกรรมลักษณะการก่อเหตุมีความคล้ายคลึงกัน

เรื่องของการพบศพคนเร่ร่อนสามศพในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ
กรณีที่มีการไปพบศพคนเร่ร่อนสามศพในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีเมื่อวานนี้พบอีกหนึ่งศพ
เป็นศพหญิงเร่ร่อนที่พบบริเวณใต้สะพานข้ามห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
ล่าสุดค่ะได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานถึงผลการตรวจสอบสารพันธุกรรม
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยสัญชาติพม่า
ศพชายเร่ร่อนรายแรกที่พบเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
บริเวณใต้สะพานแก้วพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ยังตรงกับนายเสถียรสอนชัยซึ่งเป็นศพที่สาม

ผลตรวจดีเอนเอที่ตรวจพบจากเสื้อของนายจิมมี่
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะยังพบว่ามีดีเอนเอของผู้หญิงปนอยู่ด้วย
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งว่า
จะตรงกับศพหญิงเร่ร่อนสองศพที่พบในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็พบเมื่อวานนี้
ที่สี่นะคะเป็นผู้หญิงพบใต้สะพานข้ามแยกห้าแยกลาดพร้าว ส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะพลตำรวจโทสานิตบอกว่า
ก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบบริเวณใต้สะพานข้ามแยกห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
ที่พบศพหญิงเร่ร่อนเสียชีวิตเพื่อที่จะเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
หลังพบว่าแผนการประทุศกรรมมีความคล้ายคลึงกับเหตุฆ่าคนเร่ร่อน
ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ส่วนกรณีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางออกมายืนยันว่าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย
อาจจะเป็นผู้ลงมือฆ่าคนเร่ร่อนเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการประสานข้อมูลกันตลอด
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าจะมีการเชื่อมโยงกันหรือไม่